สวัสดีครับ
กลับมาสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังหนึ่งที่มีทั้งความรักและความอบอุ่นอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ
แต่กำลังจะไม่มีความปลอดภัยเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวที่เขารัก
คือจะพังแล้วก็ชำรุดสุดโทรมไปนะครับ
นั่นก็คือบ้านของครอบครัวพี่หนูมาจากจังหวัดลบบุรีในวันนี้
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่หนูกันนะครับว่า
เขาจะสามารถกลับไปต่อชีวิตและไปสร้างบ้านที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อคนที่เขารักได้หรือไม่
เพียงกันตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ท

เกี่ยวกับคนในครอบครัวของเราทั้งหมดนี่แหละลูก

ขอเชิญพี่หนูขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
รักรักบ้านหลังนี้มากค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะมารองรับตัวเราเลย

เพราะเรามีสมบัติคือแค่บ้านแค่หลังนี้หลังเดียวค่ะ
อยากให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
เหนื่อยยอมเหนื่อยเพราะว่าลูกก็เหนื่อยกับเราเหมือนกัน
เพื่อลูกเพื่อบ้านแล้วก็เพื่อแม่ค่ะ
สบายตอนนี้เข้าใจว่าอาจจะเครียดอาจจะมีทุกข์มีอะไรมา
แต่ว่าอยากให้ลืมทุกอย่างไปก่อนนะครับ
และพยายามทำสมาธิให้ดีที่สุด
พี่หนูครับ ผมมีทั้งหมดให้เลือกห้าเรื่องด้วยกัน
พี่หนูต้องเลือกตอบก่อนเพียงหนึ่งเรื่องเป็นข้อแรกนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งภูเขา
เรื่องที่สอง ต้นมะขาม
เรื่องที่สาม บัตรประชาชน
เรื่องที่สี่ศาสนา
เรื่องที่ห้าปฏิทิน

เรื่องนี้จะเหมาะกับใครในครอบครัวเรา

ต้องเผื่อคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ
ขอแบบง่ายสำหรับแม่เลยนะ

พี่หนูเลือกตอบเรื่องไหนครับ

พี่ดูครับเห็นว่าคุณย่าเนี่ย

ท่านเป็นคนที่ชอบอยู่ว่าง
แล้วก็จะนั่งแกะมะคงมะขามใช่ไหมฮะ

ก็จะมีรถเข้ามารับค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้

ต้นมะขามที่เก็บขายอยู่บ่อย
ตัวเลือกที่หนึ่ง มะขามขี้แมว ตัวเลือกที่สอง มะขามกระดาน
ตัวเลือกที่สาม มะขามหมื่นจง ตัวเลือกที่สี่ มะขามเปรี้ยวเพชรบูรณ์
เห็นในรูปชัดเจนนะครับ เห็นค่ะ

ที่เลือกต้นมะขามก็เพราะว่าเห็นมันทุกวันนะคะอยู่กับมันทุกวัน
พี่หนูจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งมะขามขี้แมวนะครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ขอให้โชคดีนะครับ
เราจะยังไม่เฉลยเลยในตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

พี่หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
มีพี่เอกน้องอ้อนแล้วก็น้องอ้น

ที่หนูเลือกให้น้องอ้อนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ

เลือกเรื่องไหนให้น้องอ้อนตอบคำถามครับ

พี่หนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอ้อนขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ขอเชิญน้องอ้อนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สองครับ

หนูยังมีเรียนวิชาพุทธศาสนาอยู่ไหมลูกเนี่ย
พุทธศาสนาสอนอะไรหนูได้บ้าง

สอนให้เรามีใช้สติอยู่กับสติอยู่กับปัจจุบัน
แล้วก็ต้องไม่คดไม่โกงนะครับ เอาล่ะครับ พอได้เนาะ ค่ะ
คำถามของเรื่องนี้คือ
ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เป็นคุณธรรมสี่ประการสู่ความสำเร็จของหลักธรรมใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง อริยสัจสี่ ตัวเลือกที่สอง อิทธิบาทสี่
ตัวเลือกที่สาม พรหมวิหารสี่ ตัวเลือกที่สี่ สังคหวัตถุสี่
น้องอ้อนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ สามค่ะ
ตัวเลือกที่สาม พรมวิหารสี่นะครับ
ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้น้องอ้อนจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อ้อนเลือกให้พ่อเอกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเอกขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือเรื่องภูเขา บัตรประชาชน และ ปฏิทิน

อ้อนเลือกเรื่องภูเขาให้พ่อเอกขึ้นมาตอบคำถามนะครับ
ขอเชิญพ่อเอกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สามครับ

เวลามองออกไปรอบบ้านเราเนี่ยเห็นอะไร
บ้าง ภูเขาเหรอครับ แล้วรู้ไหมว่าภูเขาในอำเภอ
ของเราเนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง ที่อยู่ใกล้สุดก็เขาบัง
เพราะฉะนั้นนะครับคำถามของเรื่องนี้คือ
เขาที่อยู่ตรงหน้าบ้าน เปิดประตูออกมาต้องเห็นทุกวัน
รู้ไหมว่า เขาที่อยู่ตรงหน้าบ้านนั้นมีชื่อว่าเขาอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง เขาผ้าขาว ตัวเลือกที่สอง เขาพังเหย
ตัวเลือกที่สาม เขาปู่ ตัวเลือกที่สี่เขาย่า
เรื่องภูเขานี่ผมมั่นใจมากครับตั้งแต่ผมมาอยู่ผมก็เจอภูเขาลูกนี้มันยาวกว่าลูกอื่น

ไม่ขอครับ พ่

ถ้าพร้อม พ่อเอกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตอบว่าตัวเลือกที่สองเขาพังเหยนะครับ
จ๋าพ่อยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
เหลือน้องอ้นเป็นคนสุดท้ายแล้วครับ
พ่อจะต้องเลือกว่าจะให้น้องอ้นขึ้นมาตอบคำถามเรื่องไหนครับ
ระหว่างเรื่อง บัตรประชาชน กับ ปฏิ
ปฏิทินครับ

น้องอ้นถึงก็ปรบมือเลยนะคุณพ่อเลือกเรื่องปฏิทินให้น้องอ้นขึ้นมานะครับ
เพราะฉะนั้นน้องอ้นขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนถัดไปครับ
สามารถท่องเดือนทั้งหมดสิบสองเดือนได้ไหม

เอาละครับเพราะฉะนั้นคำถามในข้อนี้คือ
ในหนึ่งปี มีเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันกี่เดือนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าเดือน
ตัวเลือกที่สองหกเดือน
ตัวเลือกที่สามเจ็ดเดือน
และตัวเลือกที่สี่แปดเดือน

ไม่คิดว่าจะนับผิดค่ะ

น้องอ้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

แล้วน้องอ้นตอบมาแล้วนั่นก็คือตัวเลือกที่สามเจ็ดเดือนครับ
ทั้งสี่ข้อเราจะยังไม่เฉลยเลยในตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
คุณผู้ชมครับมาลุ้นเอาใจช่วยครอบครัวของพี่หนูจากจังหวัดลบบุรีนะครับว่า
เขาจะสามารถกลับไปต่อชีวิตสร้างบ้านที่แข็งแรงอยู่กันอย่างปลอดภัยได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
ถูก